เป็นการจัดงานชื่อว่าครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมค่ะ
คุณอุ้งอิงแพทองทานลูกสาวของคุณทักษิณชินวัฒน์เนี่ยวันนี้ขึ้นเวที
แล้วก็บอกเลยว่าประกาศขอทวงคืนสิบสี่ล้านเสียง
เอาให้เหมือนกับตอนที่พักเพื่อไทยเคยได้มากที่สุดนั่นแหละ
แล้วก็บอกเลยว่า สิบสี่ ล้านเสียงนี้จะพาพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งครั้งต่อไปให้ได้

โดยนางสาวแพทองทันชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย
วันนี้ได้รับการประกาศให้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเลยนะคะ

เธอก็ขึ้นไปขึ้นพูดเวทีบอกว่าเอาที่ผ่านมาเนี่ยย้อนกลับไปดูแล้ว
หลายเหตุการณ์ตลอด ยี่สิบสาม ปีบนเส้นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยถือเป็นต้นทุนที่สำคัญ
เธอก็พูดด้วยความภาคภูมิใจว่าเพื่อไทยเองเนี่ยก็เป็นพักที่มีประสบการณ์มากกว่าพักการเมืองอื่น
สามารถจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลเพียงพักเดียวได้
ผลิตนโยบายทำให้สำเร็จได้อยู่ครบวาระได้แล้วก็ยังได้รับชัยชนะอีก
แต่ก็ยอมรับว่าก็มีข้อผิดพลาดบ้างถือเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้และปรับปรุง
หมายพักเพื่อไทยครั้งนี้ปีนี้คืออะไร

และสองจะต้องมีการสร้างการมีส่วนร่วมให้คนหลายรุ่นมาทำงานร่วมกัน
ต้องเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้ระบอบเผด็จการหมดไป
ซึ่งเธอบอกว่าก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือประชาชน
เยอะแยะมากมายเลยรอเวลาที่เหมาะสมอยู่
ซึ่งการที่จะชนะเลือกตั้งได้เนี่ยก็จะต้องอาศัยการสนับสนุนจากประชาชน
ก็อยากจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมเป็นสมาชิกพักเพื่อไทย
เป็นที่มาของโครงการครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมนี่แหละค่ะ
อย่างที่บอกว่าตั้งเป้าไว้แล้วขอสมาชิกพักสิบสี่ล้านเสียงเท่าเดิม
หลายคนถามคำถามนี้ว่าแล้วตกลงคุณอุ้งอิ๊ง
จะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า ลองฟังค่ะ
ถ้าพรรคเพื่อไทยพร้อมที่สุดแล้วและเสนอคุณอุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตนายกคุณอุ๊งอิ๊งพร้อมทำหน้าที่ต่อไปเลยใช่ไหมคะ
เคยให้สัมภาษณ์มาว่าเรายุบสภาก่อนเดี๋ยวว่ากัน
ตอนนี้อย่างที่เคยได้พูดไปนะคะว่า เราจะต้องทำงานกันเป็นทีม
การที่อิงเข้ามาทำงานในพรรคเพื่อไทยตอนนี้มันไม่ใช่อยู่ที่อิงคนเดียวละ
ว่าเราจะเป็นแคนดิเดตหรือไม่ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ก็เราต้อง อาศัยพรรคทุกคนในพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะทำเพื่อประเทศชาติ
ถ้าเราได้มีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาล แล้วก็เป็นแกนนำในการจัดจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
เราจะได้ผลิตนโยบายดีเพื่อให้ประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชน
เพื่อขจัดความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน
คือคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยยังยืนยันว่านายทักษิณชินวัตรที่เป็นบิดาเนี่ย
ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของภักดิ์เพื่อไทยหรือว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองตรงนี้นะฮะ

ขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับมาอุดรธานีนี่โอ้โหนี่คือถิ่นของคุณเสกสกลอัตถาวงเลยนะฮะ
ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายมนตรีค่ะ
ผู้ช่วยของลุงตู่นะครับพอเห็นแบบนี้เนี่ย
คุณแรมโบอีสานคุณเสกสกลอัตถาวงศ์เนี่ย บอกว่าที่นางสาวแพทองทานออกมาประกาศหาสมาชิกพรรคเพื่อมีเป้าหมายชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เนี่ย
เป็นเพราะที่ผ่านมาคงทราบดีหรือเปล่าว่าไม่มีทางจะกรอบกู้คะแนนนิยมจากประชาชนได้
เลยต้องตัดสินใจอาศัยคนในตระกูลชินวัฒน์เนี่ยมาช่วยในการหาเสียง
แล้วก็ยังกล่าวเตือนนะครับบอกว่าขอเตือนด้วยความห่วงใยและสงสารน้องอุ้งอิ๊ง
กลัวจะโดนวิบากรรมเหมือนกับคุณพ่อและคุณอา โดยเฉพาะการที่ นายทักษิณบอกว่าจะกลับบ้านในพศนี้
และจะกระซิบบอกน้องอุ้งอิงเป็นคนแรกก็เลยถามกลับว่าเป็นความหมายหรือเปล่าว่า
ถ้าเกิดอุ๊งอิ๊งได้เข้าสู่อำนาจสมมุติว่าเป็นนายกจะหาช่องทางวิธีการในในการออกกฎหมายพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอยอีกหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้ อุ้ยอ่า
การเมืองไทยช่วงนี้นะครับอาจจะเข้มข้นขึ้นตามลำดับ

ปลายปีบิ๊กป้อมเคยบอกว่าอาจจะยุบสภาแล้วก็มีการเลือกตั้งใหญ่สอสอเนี่ยช่วงต้นปีหน้า